ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือชาวอินเดีย
ก็ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
ที่มีราคาถูกที่สุดในโลก
ซึ่งมีราคาเพียงเครื่องละประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นครับ
ที่บริษัทผู้ผลิตได้เปิดตัวไปที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย
เปิดตัวไปอย่างอึกทึกคลึกโครมผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัทเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยมีราคาตกอยู่ที่เครื่องละ สี่ ดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น
ที่มีราคาถูกที่สุดในโลก
โดยบริษัทจะเริ่มนำสมาร์ทโฟนออกจำหน่ายในวันศุกร์นี้
และทางบริษัทจะส่งสมาร์ทโฟนที่ลูกค้าได้สั่งจองเอาไว้
ออกไปก่อนล็อตแรกจำนวน ห้าพัน เครื่อง
จากที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดให้มีการสั่งจองไป สองแสน เครื่อง
โดยจะนำสมาร์ทโฟนทั้ง ห้าพัน เครื่อง
จำหน่ายทั้งช่องทางออนไลน์และก็ช่องทางอื่น
ประเทศอินเดียถือว่าเป็นประเทศในแถบเอเชีย
ที่มีการเติบโตของธุรกิจสมาร์ทโฟนอย่างรวดเร็ว
ในปีที่ผ่านมามียอดขายสมาร์ทโฟนมากถึง หนึ่งร้อยสาม ล้านเครื่องนะครับ
โดยคนอินเดียส่วนมากก็ยังคงชอบที่จะเลือกซื้อสมาร์ทโฟนราคาถูก
ที่มีราคาต่ำกว่า สองร้อย เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ เจ็ดพัน บาท